เรื่องนี้นะใครที่ชอบเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์นะครับ

คือน้องผู้ชายคนนี้มีประวัติชอบเบิ้ลมอเตอร์ไซค์
มันมันสงสัยคงโดนหมั่นไส้อันนี้สงสัยนะ
เพราะว่ามีผู้ชายอีกคนนึงขี่รถมาประกบ
นี่ฮะเห็นไหมกระชาก

ผมย้ำนะไม้เบสบอลปุ้ย ตีทีเดียวนะ ตีทีเดียวเข้าลิ้นปี่ ค่ะ

แล้วน้องคนนี้นะวิ่งไปตายอยู่บ้านชาวบ้านนะ
กล้องวงจรปิดนะครับที่ร้านค้า
จังหวัดปลาจีนบุรีครับจับภาพนะฮะช่วงที่
วัยรุ่นถูกทำร้าย ในคลิปเนี่ยผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มา
คนเดียวครับเสื้อไม่สวมเสื้อเนี่ยผูกอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ
แล้วก็มีผู้ชายที่ก่อเหตุนะฮะก็ไม่ได้สวมเสื้อ
เหมือนกันขี่รถไล่ตามมาแล้วกระชากผู้ตายจนรถล้มแล้วเอาไม้เบส
ตีพัวเขาทีนึงผู้ตายวิ่งหนีคุณผู้ชมวิ่งหนีเข้าไปในซอยหลังร้านค้า
จากนั้นวัยรุ่นอีกสองคนก็ขี่รถตามมาสมทบผู้ตายวิ่งไป
ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับผู้ก่อเหตุก็ยังไล่ตามไปไล่ตามไป
ผู้ตายเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านแล้วก็ล้มลงหมดสติไป
ชาวบ้านประถมพยาบาลแต่ไม่เป็นผลนะฮะเสียชีวิตครับ
ส่วนวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะครับก็ขี่รถของผู้ตายแล้วก็หนีไปฮะ
เหตุเกิดช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับตำรวจสภกบินบุรีครับ
ตรวจสอบพบผู้ตายเนี่ยในสภาพนอนหงายอยู่ชั้นล่างไม่สวมเสื้อนะ อกด้านซ้ายนี่มีรอยสัก
ทราบชื่อคือนายพิชิตหรือว่าเบียร์นี่นี่ที่นอนเสียชีวิตอยู่ในอายุสิบหกปี
นางสลักฤทัยเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าโอ้ยได้ยินเสียงหมาเห่าได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่หลังบ้าน
ให้แฟนออกไปดูนี่นี่พี่สลักฤทัยนะ บอกเห็นแล้วเบียร์มานอนหมอบอยู่ข้างประตู
พยายามเข้าไปปลุกแต่เขาไม่รู้สึกตัวแล้วนะก็เลยพยายามประถมพยาบาลจะช่วยเหลือ
แล้วเห็นเห็นเขาหายใจ สุดท้ายแบบนี้ เฮือกสุดท้าย แล้วก็ไปเลยแต่เขาก็เรียกรถพยาบาลอยู่นะ เฮือกสุดท้าย
ส่วนนางบุญมีอายุหกสิบปีครับย่าของผู้ตายเล่าบอกว่าหลานชายเนี่ยนานทีจะมาหาที่บ้านสักครั้งนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเข้ามากินข้าวแล้วก็ออกไปแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะเขามีพฤติกรรมแบบนี้จริง
เบิ้ลรถสามครั้ง อ๋อ อ่าแล้วค่อยออกไป หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือในแบงค์แบงค์นี่อายุยี่สิบหกนะมากับพวกสามคนด้วยกัน
โดยในแบงค์เนี่ยใช้ไม้เบสบอลครับตีเข้าไปที่ลิ้นปี่ของเบียร์ครั้งเดียวนะฮะ
แล้วก็แม่วิ่งหนีไปนะครับคือในเบียร์นะ
วิ่งหนีไปไปล้มขาดใจตายที่บ้านที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะ

แต่เมื่อกี้ภาพเหมือนจับได้แล้วไหม
อ่าล่าสุดเนี่ยครับไป รายงานตัวกับตำรวจแล้วนะฮะจับได้ แล้วนะ